เรื่องของเด็กนะคะเด็กผู้ชายอายุแค่เจ็ดขวบนะคะถูกทำร้ายแล้วคนที่ทำร้ายคือแม่แท้ๆของเด็กจนพ่อของเด็กต้องไปแจ้งความให้ดำเนินคดีอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะบาดแผลตามตัวเด็กนี่ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะทั้งหลังทั้งแขนทั้งมือโอ้โหแผลเต็มตัวเลยนะคะครับ
อดีตภรรยาคนนี้ก็คือแม่ของเด็กนั่นแหละนางสาวสุดารัตน์มันทะหรือหลินนะคะ ทำร้ายลูกชายแท้ๆนะคะ
เจ็ดขวบเองคุณผู้ชม ใช้ของแข็งใช้ไม้ตากผ้า เคี่ยนตีจนเป็นแผลแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ญาติก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือเด็กนำตัวเด็กส่งไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม
เด็กปลอดภัยแล้วค่ะแต่ตอนนี้คุณผู้ชมคะน่าเห็นใจมากคือร่างกายอะ
แผลค่อยค่อยเยียวยาค่อยค่อยหายแต่จิตใจเด็กครับ
ตอนนี้เด็กนะกลายแบบเป็นคนเครียดอะเด็กเจ็ดขวบเครียดอะคุณภาคภูมิ
หวาดระแวงไปหมดเลยนะคะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พร้อมด้วยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนครพนมเข้าไปช่วยเหลือดูแลค่ะ
รับเด็กมาไว้ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ก่อนในเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็ประสานกับตำรวจดำเนินคดีเอาผิดกับแม่ตามกฎหมาย
ทีมข่าวของเราก่อนหน้านี้ไปที่บ้านพักที่เกิดเหตุ
ได้ไปคุยกับแม่เด็ก นางสาวสุดารัฐนะคะ
แม่บอกว่าก็ขอไม่ให้ข้อมูลเชิงลึกอะไรก็แล้วกัน
บอกกับทีมข่าวว่านี่มันเรื่องส่วนตัวนะ
เรื่องของคนในครอบครัวไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย
แต่แม่ยอมรับนะคะคุณผู้ชมคุยกับทีมข่าวของเรายอมรับว่าทำร้ายร่างกายลูกจริง
แม่อ้างแบบนี้แม่บอกว่าโมโหเพราะเด็กขโมยเงิน
แม่เลยโกรธ แม่โกรธมากเพราะว่าเด็กสนมากและขโมยเงินด้วย
แม่บอกว่ารักลูกนะคะ รักลูกมากไม่เคยทำร้ายลูกมาก่อนนะ
แต่ครั้งนี้ทนไม่ไหวจริงเพราะพฤติกรรมของลูกชายชอบขโมยเงินแล้วก็ไม่เชื่อฟัง
ยืนยันว่าไม่อยากให้ใครเอาลูกไปเลี้ยงค่ะ แม่บอกแบบนี้ ครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ประเมินนะคะ ซึ่งทางคดีเนี่ยค่ะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากตรวจสอบพยานหลักฐานคุยกับแม่เด็ก
แม่เด็กก็รับสารภาพว่าทำร้ายลูกจริงเนี่ยนะคะ
พอมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกแม่เด็กมารับทราบข้อกล่าวหา
เบื้องต้นหลักสองข้อหานวงเหนียวกักขังผู้อื่น
กระทำการด้วยประการใดให้ปราศจากเสรีภาพในร่างกาย
และให้ผู้อื่นนั้นกระทำการใดแก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่น
โดยกระทำต่อเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ
นี่ค่ะสองข้อหาหลักนะคะ
หลังจากนี้เนี่ยก็เป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
ต้องมีการตั้งทีมสหวิชาชีพมาสอบสวนมาคุยเพิ่ม
เรื่องนี้เป็นคดีเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะคะ
ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือดูแลเด็ก
ทีนี้ก็ต้องฝากไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองว่าปัญหาความรุนแรง
มันไม่ใช่แค่เรื่องภายในครอบครัวคนอื่นอย่ามายุ่งนะคะ
มันเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกายมันเป็นความผิด
มันถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
และนี่คือแม่แท้อย่างที่บอกแผลร่างกายมันหายแหละ
แต่บาดแผลในใจของเด็กอะค่ะโอ้โหน่าเห็นใจจริง

ว่านี่เป็นสิ่งที่แม่เขากล่าวอ้างใช่ไหมเรื่องพฤติกรรมของลูกนะครับทุกผู้ชมครับไปดู